แต่เขาก็เปิดตลาดได้ค่ะอย่างคนนี้เลยค่ะ
สาวแตรอาสยามจ้า
จัดไลฟ์สดเปิดตลาดแบบว่าเถิดเทิงแบบนี้เลย
นี่ เต้นยับเต้นยับค่ะคุณผู้ชมนะคะ สาวแตรอาสยามค่ะ เปิดตลาดใน เฟซบุ๊ก ของเธอเนี่ยแหละค่ะ ทำไมอย่างนั้น
แท็กทีมกับเพื่อนสาวดาวติ๊กต๊อกคุณผู้ชม
ไลฟ์สดขายเสื้อผ้าอยากให้ดูค่ะ
นอกจากลีลาการเต้นแล้วนะคะเสื้อผ้าเธอก็ราคากรุบจ้า
เขียนแคปชั่นในอินสตาแกรมนะคะแล้วก็เฟซบุ๊กนะคะบอกว่า
เจอกันจ้าสามทุ่มที่เพจกระแตอาสยาม

เริ่มต้นราคา ห้าสิบ บาทโอ้โหดิฉันอยากซื้อ
บางตัวซื้อมาห้าพันดิฉันขายห้าร้อย
และจะบอกว่าช็อปกับแม่ค้าคนนี้ยังได้ทำบุญนะคะ
คือรายได้ของสาวแตมบอกได้เลยค่ะ
นำไปซื้อเครื่องช่วยหายใจห้าเครื่องค่ะ
เธอไลฟ์แบบนี้คุณผู้ชมมาสามครั้งแล้ว
จะเฮฮาปะจริงปะขนาดไหน
ไปส้มโลดด้วยค่ะ
Duro, duro, papi, papi, papi, duro, papi. โอ้ เออ ยังไง work work work เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้หันหลังก่อนหันหลังเดี๋ยวแม่พูด
ผูกด้วยนะคะ ปวดหัว
ปวดหัวแม่ เฮ้ยเพจเขาสนุกมากขายของกันแบบว่าเต้นยับเลย
ค่ะเรียกว่าสร้างความสุขในช่วงนี้นะคะ
ก็ไปติดตามกันได้ค่ะเพราะว่ารายได้เธอเอาไปทำบุญค่ะ